ข่าวนี้เนี่ยมันเป็นข่าวที่แพ้

ลึกมากค่ะพอแพ้ตกลงไปแล้วคุณลุงจะลงไปช่วยแพ้ในบ่อเนี่ย

ปรากฏว่า ทั้งคนทั้งแพะ ไม่มีใครได้ขึ้นมาเลยค่ะ ขาดอากาศหายใจพี่เบิร์ตอยู่ตรงนั้นน่ะโอ้ ฮะไม่นะ โอ้โห
ข่าวนี้มันเป็นเหตุสลดใจค่ะ
เกิดขึ้นตรงกลางทุ่งนาเลยที่พื้นที่อำเภอบางรจันทร์จังหวัดสิงห์บุรีช่วงเย็นเมื่อวานเนี่ยนะ
ตำรวจไปตรวจสอบมันเป็นบ่อบาดานเป็นบ่อปูนบ่อซีเมนแบบนี้ค่ะแล้วลึกมาก
เห็นแบบปากบ่อมันกว้างไม่ไม่เท่าไหร่เลยอะเนี่ย
ซึ่งมันมีเห็นไหมเป็นถุงปุ๋ยถุงปุ๋ยคลุมแล้วก็แบบมันเป็นเศษเหมือนกับถุงปุ๋ยมันกรอบหมดแล้ว
แดดขาดแล้วอะค่ะแต่ก้นบ่อนั้นน่ะ ก้นบ่อเจอศพของนายปรุงทองจันทร์
คุณลุงปรุงอายุ หกสิบแปด ปีค่ะแล้วมีซากแพะมีซากแพะเนี่ยนะตายอยู่อีกตัวหนึ่งด้วย
ทีนี้ กู้ภัยค่ะใช้เวลาประมาณสามชั่วโมงกว่า กว่าจะลงไปแล้วดูสิ
กว่าจะไปเอาศพของลุงไปเอาซากของแพ้ขึ้นมาจากบ่อนี้ได้นะ
บ่อมันแคบนะเฉพาะแพ้ตกลงไปนี่ก็แคบแล้ว
ใช่แล้วคุณลุงตามลงไปอีกแล้วท่านโอ้โห
เนี่ยแล้วตอนที่ พยายามที่จะเอาเอาศพของคุณลุงขึ้นมา
เอาซากแพะขึ้นมานี่มันไม่ได้ง่ายนะ
คุยกับเมียของคุณลุงน่ะ คุณป้าสำพิมเล่าให้ฟังว่าครอบครัวเนี่ย
ทำอาชีพเลี้ยงแพ้นะทุกวันเนี่ยลุงแกก็จะเอาแพ้ไปเลี้ยงตามไร่ตามนา
ไปตั้งแต่เช้าเลยสายลุงแกก็จะเอาแพ้เข้าคอก
ทีนี้ไอ้รอบที่เอาแพ้เข้าคอกก็นั่งนับดูเอ้าแพ้มันหายไปตัวนึงน่ะ
ลุงแกก็ขี่มอเตอร์ไซค์ตามหาเอ้ยแพะมันอยู่ไหนวะ
ทีนี้ต่อมาเนี่ยลูกสาวพ่อพ่อหายไปไหน
ทำไมพ่อหายไปนานจังพ่อขี่ไปตามแพ้เอาแพ้มันหาย
ลูกสาวน่ะปั่นจักรยานตามหา แล้วก็แบบพ่อ พ่ออยู่ไหนพ่อได้ยินเสียงหนูไหมเนี่ย
ตะโกนหาใช่แล้วมารู้ว่าไม่รู้ลูกเอกใจอีท่าไหนนะ
มองไปเห็นบ่อบาดานพอดีแล้วตอนที่แบบ รู้ว่าพ่ออยู่ในนั้นกับแพ้อีกตัวนึงอะ
คือลูกก็เข่าอ่อนเลยเหมือนกันนะคะตำรวจก็เลยคิดว่าลุงปรุงเนี่ย
คงจะมาเจอว่าแพ้ตกลงไปในบ่อบาดานแล้วก็ห่วงแพ้แหละ
จะรีบลงไปช่วยแต่ก้นบ่ออากาศมันไม่มีอากาศมันน้อย
ก็อาจจะหมดสติแล้วก็เสียชีวิตนะคะ
ญาติญาติเองก็ไม่ได้ติดใจการตายนะคะ
ทางเจ้าหน้าที่ก็มอบศพให้ญาตินำร่างกลับไปประกอบพิธีตามศาสนาต่อไปค่ะ